เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในการทำพิธีส่งเคราะห์ทางทะเล
เขาส่งเคราะห์กันยังไงไปดูที่หัวหินกันหน่อยฮะ
ประเพณีเขาบอกว่าเก่าแก่เหมือนกันสำหรับคนหัวหิน
กับพิธีส่งเคราะห์ทางทะเลไม่ใช่ส่งเคราะห์ส่งอะไรนะ
ส่งสิ่งที่ไม่ดีลงไปในทะเลครับเป็นการทำบุญศาลเจ้าแม่ทัพทิมหัวหินด้วย
ประชาชนนะทั้งในพื้นที่แล้วก็นักท่องเที่ยว ค่ะ
หัวหินนักท่องเที่ยวเยอะอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
เขาก็มาด้วยนะครับมาทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบรุษที่ล่วงลับ
พร้อมทั้งสะดอกเคราะห์ปล่อยตุ๊กตาส่งเคราะห์ทางทะเลเพื่อลดเคราะหกรรมที่มี
ที่เหมือนแบบว่ามาพร้อมกับสิ่งที่ไม่ดีสิ่งอับประมงคลนะ
ผมไปเดี๋ยวทะเลจะส่งผมกลับมา ส่งคุณไปทำข่าว

อย่างนี้ละกันไปเจอคุณไพโรธบ้างบุประธานชุมชนชาวประมงหัวหิน
เล่าว่าพิธีกรรมนี้เนี่ยเป็นพิธีความเชื่อของบรรพบุรุษชาวหัวหิน
ที่สืบทอดกันมานี่ก็รุ่นที่ห้าแล้วนะ
ในอดีตฮะหมู่บ้านหัวหินเนี่ยเคยประสบโรคหาโรคระบาดแล้วครับคุณผู้ชม
มีคนเสียชีวิตจำนวนมากตอนนั้นสมัยนั้นคุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะ
ไม่มียารักษาหมอที่มีอยู่ก็ไม่สามารถรักษาได้
แน่นอนฮะชาวบ้านเขาเลยต้องหาที่พึ่งทางใจอาศัยธรรมะ
และสิ่งที่ไม่มีตัวตนก็คือสิ่งที่เชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มาปั้นเป็นตุ๊กตาแทนตัวคนและคนในครอบครัว
เรียกได้ว่าเอาแบบว่าในหมู่บ้านมีกี่คนก็ปั้นตามนั้นเลย
แล้วก็ไปไว้ในเรือก่อนที่จะปล่อยลงทะเลเพื่อลอยเคราะห์ลอยโศกออกไปนะครับ ค่ะ
ปัจจุบันนะฮะตุ๊กตาที่ปั้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะ
คือมันจะแบบว่าละลายหายไปในทะเลได้ไง
ปัจจุบันเนี่ยทำให้มันแบบว่าไม่ได้เป็นแบบอันตราย
ไม่ได้เป็นพิษต่อแม่น้ำต่อลำคลองต่อทะเลอะไรแล้ว
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลกันไปมันก็คือเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม
พิธีกรรมตามความเชื่อกันเอาไว้นะคะ